ท่านผู้ชมครับภัยใกล้ตัวของหญิงสาวครับค่ะนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเธอเป็นนางแบบนะครับ
ก็มีช่างภาพคนหนึ่งติดต่อไปบอกว่ามาถ่ายแบบชุดว่ายน้ำให้หน่อย
สุดท้ายจะมาข่มขืนเธอนะฮะข่มขืนไม่ได้
เธอไม่ยอมจะบังคับให้สำเร็จความไคร้ให้สุดท้ายหนีออกมาได้นะครับ
บอกว่าถูกช่างภาพคนหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายที่รู้จักกันผ่านโซเชียล
นัดให้เธอไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำแล้วช่างภาพคนนี้ก็พยายามจะข่มขืนนะฮะ
เธอบอกว่าตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพนปลือจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งของหมู่บ้านในอำเภอบังละมุงนะ
แล้วก็บอกว่าต้องการหานางแบบสาวสวยไปถ่ายแบบ
เธอก็สนใจเพราะปกติรับงานถ่ายแบบอยู่แล้ว
ก็มีโปรฟงโปรไฟล์ในการหางานอยู่แล้ว
ก็เลยนัดวันถ่ายรูปกันแล้วก็นัดกันเมื่อวานนี้
พอมาถึงจุดที่เป็นสระว่ายน้ำ
ที่เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บังละมุงเนี่ย

เพราะว่าไม่เคยเจอกับช่างภาพคนนี้มาก่อน

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอไปรับเพื่อนมาอีกคนนึงได้ไหม

แล้วก็ให้เธอเนี่ยไปเปลี่ยนชุดไปลองชุด

แต่ก็ไม่ยอมอ่าไม่พอจะอ่า
เธอบอกว่าเธอก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับชุดที่เขาเตรียมมาให้
ก็เลยขอเปลี่ยนว่าพรุ่งนี้ค่อยมาถ่ายกันไหม

สุดท้ายช่างภาพคนนี้
กลับเดินเข้ามาในห้องน้ำที่เธอเปลี่ยนชุด
แล้วพยายามข่มขืนเธอ

แล้วก็หนีรอดออกมาได้
รอดมาได้ยังไงครับ
ค่ะแล้วก็ดึงเสื้อผ้าค่ะแล้วก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อย ใช่ เขาลวนลามค่ะเขาบังคับให้หนูสำเร็จความใคร่ให้เขา เขาบอกว่าถ้าไม่ทำให้เขาเขาจะไม่ปล่อยตัวหนู รอดมาได้ยังไงครับ ก็เพราะว่าเหมือนหนูได้ยินเสียง
มีคนมาเข้าห้องน้ำค่ะหนูก็เลยตะโกน

ไปขอโทษแล้วก็บอกว่าอยากจะเจรจา

อ้างว่าที่ผ่านมาพยายามควบคุมตัวเองแล้ว

ไม่ทำแบบนี้กับใครอีกแต่ผู้เสียหาย
เขาไม่ยอมนะคะเขาก็เลยแจ้งความ

เอาไว้นะคะล่าสุดค่ะ

เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่สอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหานะคะ

นี่นะคะก็ไม่อยากจะให้การอะไรเพิ่มเติม

ขู่เข็นอะไรแบบนั้นเขาอ้างแบบนี้นะคะ ครับ
แต่ว่าตัวผู้เสียหายก็ต้องไปตรวจร่างกาย

ของการถูกก่อเหตุเพื่อเป็นหลักฐานในการเอาผิดด้วย